มีผู้เสียหายที่ร้องทุกข์เข้ามาอย่างไทยรัฐทีวีนะครับ
หลังจากที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในซอยรัชดาซอยสี่นะครับ

แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์เพื่อความสะใจ

คลิปหญิงสาวเสื้อดำเข้าทำร้ายร่างกายหญิงสาวเสื้อสีชมพู
ทั้งลากลงพื้นจับหัวโขกที่พื้นอย่างแรงหลายครั้ง
ขณะที่บรรยากาศรอบข้างก็เต็มไปด้วยกลุ่มเพื่อนของหญิงสาวเสื้อดำ
ที่ยืนลุมล้อมและตะโกนเชียร์กันอย่างสนุกสนาน

ซึ่งต่อมาได้มีกลุ่มแท็กซี่และชาวบ้าน

ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันกลับไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในซอยรัชดาพิเศษสี่

นำคลิปเหล่านี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
พร้อมขึ้นข้อความในลักษณะคล้ายกับเป็นเจ้าถิ่น

โดยได้มีผู้เข้ามาแชร์และแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก

และไม่มีท่าทีตักเตือนห้ามปราม

ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
เนื่องจากไม่เคยรู้จักกับกลุ่มนี้
และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
หญิงสาวเสื้อสีชมพูที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปเล่าว่า

พอร้านปิดทุกคนก็ทยอยออกจากร้าน

เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มจึงไปเบียดกับกลุ่มที่เข้ามาทำร้าย
จนทำให้อีกฝ่ายอาจเกิดความไม่พอใจ
แต่ก็ได้ขอโทษกันแล้วและคิดว่าเรื่องจะจบ
ต่อมาได้ออกมายืนรอรถบริเวณด้านหน้า

ก็ถูกตามมารุมทำร้ายตามในคลิป
แต่ว่าคือจะมีเพื่อนเราเนี่ย
คือดูไปเกือบห้าพันกว่าคนเนอะ
แล้วก็มีการแชร์ก็ต้องมีเพื่อนเราสักคนแหละเห็น
แต่เขาก็เลยแคปมาถามว่าใช่เราหรือเปล่า

เราผิดแล้วเราทำเขาก่อนจิกตาใส่กันหรืออย่างนี้
โอเคเรายอมรับแต่นี่คือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและ
คือมันคือเอาง่ายคือเราเป็นผู้บริสุทธิ์อะค่ะ
แต่มาโดนอย่างนี้คือมันไม่โอเค
เพียงแต่หญิงสาวเสื้อสีชมพูที่ตกเป็นเหยื่อ
แต่ชายเสื้อขาวเพื่อนของเธอก็ถูกรุมกระทืบปางตายเช่นกัน
โดยยอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่เดินชนกับกลุ่มนักเที่ยวกลุ่มนี้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจและมีสีหน้าที่จะหาเรื่องหรือทำร้าย
ตอนนี้ยอมรับว่ารู้สึกหวาดกลัวและระแวงมาก
เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เวลานั้นนะครับก็คือกำลังจะกลับบ้านกัน
ก็คือยืนไม่ได้ใส่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ยืนก็คือรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็มีคนกระโดดถีบ

แล้วก็มีเท้าประมาณเยอะมากอะครับ
ก็คือลุมเตะเข้ามา
คือรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือมีเลือดอาบเต็มหน้าเลย
ระแวงนะครับทุกวันนี้เวลามาทำงานหรือว่าไปไหน
ก็ระแวงกลัวจะเจอแล้วก็แบบ

คือปกติเราไปเที่ยวก็คือวันหยุดเราเนอะ
เราก็อยากได้ความเราทำงานเราก็เครียดแล้วอะ

ห้วยขวางออกหมายเรียกให้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาให้ปากคำแล้ว
หากไม่มาตามกำหนดก็จะออกหมายเรียกอีกครั้ง
และหากไม่มาพบก็จะออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
แม้ว่าขณะนี้อาการบาดเจ็บของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

แต่เรื่องราวเหล่านี้ยังคงอยู่ในความทรงจำ
สร้างบทเรียนให้กับพวกเขาไปอีกนาน
รวมถึงการที่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวสุดสลดใจในสังคมเช่นนี้
ก็เพื่อต้องการเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักเที่ยวกลางคืน

และต้องการให้กลุ่มนักเที่ยวที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย

และไม่ทำแบบนี้กับผู้อื่นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน